ใหญ่เหตุนี้นะครับเพราะว่าเฮลิคอปเตอร์ฝึกบินของ ศูนย์การบินทหารบกลพบุรีเนี่ยตก
มีภาพวินาทีที่ฮอลำนี้ตกด้วยนะฮะ
คุณผู้ชมเรามาดูคลิปเหตุการณ์กันนะครับ
ใช่
นี่แหละครับเป็นภาพเหตุการณ์ขณะเฮลิคอปเตอร์กำลังฝึกบินนะฮะเนี่ย

จู่เฮลิคอปเตอร์ลำหนึ่งเสียการทรงตัว
ตกลงสู่พื้นนะฮะและนี่ครับ
เมื่อลงสู่พื้นแล้วเกิดเหตุระเบิด
ควันพวยพุ่งขึ้นบนท้องฟ้านะครับ
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นเมื่อช่วงเช้านี้เองนะครับ
โมงครึ่งเจ้าหน้าที่ได้รับแจ้งว่ามีเฮลิคอปเตอร์
ศูนย์ฝึกการบินฐานบกลบบุรีรุ่นฮฟสี่แปดศูนย์ตก
ที่บริเวณข้างที่ทำการปรายศนีย์หน้าค่ายจิรประวัติ
ตำบลหนองปิงอำเภอเมืองจังหวัดนครสวรรค์นะครับ
ซึ่งก่อนเกิดเหตุได้ทำการขึ้นฝึกบิน

แล้วมาประสบอุบัติเหตุเครื่องตกในพื้นที่จังหวัดนครสวรรค์
ส่งผลให้ครูฝึกและนักบินเสียชีวิตทันทีสองนาย
ก็คือพันโทปานพงศ์บรรจงเปลี่ยนครูฝึก
แล้วก็สิบโทชนากรเปี่ยมเจริญนะครับ

ขณะที่ขับรถผ่านจุดเกิดเหตุก็ใช้กล้องมือถือ

ที่เห็นเหตุการณ์ว่ามีกลุ่มไฟพวยพุ่ง

พร้อมกับเจ้าหน้าที่นิรภัยการบินเพื่อสอบสวน
หาสาเหตุของเฮลิคอปเตอร์ตกในครั้งนี้

ส่วนร่างของทหารทั้งสองนายที่เสียชีวิต
ถูกส่งไปชนะสูตรที่โรงพยาบาลสวรรค์ประชารักษ์นะครับ